คุณผู้ชมครับโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปนะฮะ

เอาคลิปนี้มาเผยแพร่

ซึ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้โดยสาร
ที่ไม่ยอมจ่ายเงินค่ารถแท็กซี่

คลิปนี้เป็นอย่างไรไปดูกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราอธิบายให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยนะฮะ

การร้องเรียนนี้นะครับก็เผยแพร่ออกมา
ร้องเรียนว่าแท็กซี่เนี่ยนะครับแชร์คลิป ผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับที่แท็กซี่เองเขาถ่ายด้วยกล้องมือถือไว้นะครับโดยถ่ายไว้แล้วก็เป็น
พูดคุยทวงถึงค่าโดยสารขณะที่
ผู้หญิงสาวคนนี้เดินหนีพร้อมกับโต้กลับว่าเมายาหรือเปล่า
ขณะที่แท็กซี่เองนะครับก็ยังคงยืนยันที่จะตามทวงค่าโดยสาร
โดยบอกว่าผู้หญิงคนนี้สติไม่ดี
คือแท็กซี่ก็บอกผู้หญิงสติไม่ดี
ผู้หญิงก็บอกแท็กซี่เมายานะครับ

เข้าโรงแรมแทนการจ่ายค่าโดยสาร

พี่น้องแท็กซี่ระวังผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ

จะชวนเราเข้าโรงแรมแทน
ค่ารถผมเกือบเจ็ดร้อยบาท

ทำอะไรไม่คิดอาจจะเป็นคนผิดเอาง่าย

ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ

ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะขึ้นรถ
ได้เห็นรถเก๋งขับมาส่ง

แท็กซี่เองคิดในใจอยู่แล้วแหละว่า

เพราะเห็นว่ามีรถเก๋งมาส่ง
พอมาถึงที่หมายจุดหมายปลายทางเนี่ยนะครับ

ขอเป็นการนอนที่โรงแรมแทนได้ไหมเอาไหม
โชเฟอร์บอกไปว่าต้องวิ่งรถต่อไม่เอา
บอกว่าถ้าอย่างนั้นไปคุยที่โรงพัก ผู้หญิงคนนี้นะฮะก็เลยกระโดดลงจากรถตามที่เห็นเนี่ยนะครับ สักพักมีตำรวจผ่านมาและผู้หญิงคนนี้

ประจานผู้หญิงคนนี้และควรไปแจ้ง

เป็นคนขับแท็กซี่ด้วยกันนะบอกว่า
ตัวผมเองก็โดนบ่อยกรณีแบบนี้
โดยอาชีพแท็กซี่อย่างเราก็ต้องทำใจ